ความคืบหน้าคดีนะคะขาใหญ่เมืองนครศรีธรรมราช
มีฉายาว่าน้อยสถานีรถไฟซอยสิบสอง
คนนี้เนี่ยนะคะฉายาเจ้าของเจ้าของฉายาน้อยเนี่ย
เขาถูกฆ่าด้วยการถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ป
แล้วก็เอาศพไปทิ้งที่คลองแห่งนี้
ล่าสุดตำรวจจับมือแทงได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ใช่อื่นไกลใครอื่นไกลเป็นเพื่อน
แล้ววันที่เกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน

แล้วผู้ตายไปต่อยเขาก่อน
เขาก็เลยใช้เหล็กขูดชาร์ฟแทงนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชควบคุมตัวนายสมชาย
จงไกรจักรอายุ สามสิบสาม ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลนครศรีธรรมราช
เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หลังพบว่าเป็นผู้ก่อเหตุใช้เหล็กมีดขูดชาร์ป
กระหน่ำแทงนายสุเทพโกมัยอายุสี่สิบแปดปี
ชาวชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
เขามีฉายาด้วยนะบอกว่าน้อยสถานีรถไฟซอยสิบสอง
หลังจากนั้นเอาศพไปทิ้งในคลองท่าวัง
ใกล้วัดศรีทวีในตำบลท่าวัง
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ

ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
ตัวเองกับผู้ตายเนี่ยรวมถึงเพื่อนอีกสี่คน
ตั้งวงดื่มสุรากันที่ร้านขายของชำ
ตรงปากซอยสิบเอ็ดชุมชนสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
แต่พอดื่มไปดื่มมาเริ่มมีอาการมืนเมาค่ะ
จู่ผู้ตายลุกขึ้นมาต่อยตัวเอง
ด้วยความโมโหคว้าเหล็กขูดชาร์ป
ออกมาจ้วงแทงเข้าที่ลำตัวเป็นสิบสิบแผล

ให้เพื่อนที่ร่วมวงดื่มสุราทั้งสี่คน
ช่วยกันหามศพขึ้นรถกระบะ
แล้วเอาไปโยนทิ้งที่คลองท่าวัง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรนะคะ
หลังจากนั้นทุกคนแยกย้ายกันหลบหนี
แต่ว่าสุดท้ายถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้
นายสมชายมือแทงกับพวก
ถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา

และซ่อนเร้นทำลายศพ

เจ้าหน้าที่ตอนนี้บอกว่ารู้ตัวหมดแล้ว

ขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไปค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะคะ